ค่ะกำลังคุยเรื่องกรมอุตุอยู่ว่า
ฝนฟ้าช่วงนี้ จริงๆต้องโทร ยิ้มยิ้มสิครับ

ราดพื้นห้องน้ำนี่ฟองนี่ฟู้เลย
ที่มีการโพสต์คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ถามว่า

มียาประเภทไหนเป็นแบบในคลิปนี้บ้างไหม

บอกแก้โรคเบาหวานโรคมะเร็ง

แต่ที่ผมเห็นมันอยากกับน้ำยาล้างห้องน้ำ

เขาบอกอย่างนี้แม่ของเขาไปได้ยานี้มา

ตามข่าวเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวจะมาว่าผมนะ
บอกว่ายาเนี่ยมาจากสุรินทร์แต่ผมดูแล้วเนี่ยมันน่ากลัวมาก
กลิ่นเหมือนยาล้างห้องน้ำเลยใส่ขวดมาไม่มีฉลากด้วย
โดนมือผมเนี่ยแสบคันเลยนะฮะผู้รู้ช่วยบอกผมหน่อย
นะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์นะฮะและวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่า
กรณียาแก้มะเร็งที่จังหวัดสุรินทร์ที่เกิดฟองกับน้ำเกิดฟองกับพื้นห้องน้ำเนี่ยนะฮะ
อาจารย์ออสต้องขอเอาเข้าแล็บจึงจะรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ในเบื้องต้นขอให้ความเห็นดังนี้
ผู้โพสต์ข้อความบอกว่ามีรสเปรี้ยว

และต้องเจือจางกับน้ำหนึ่งลิตรแสดงว่าน่าจะเป็นกรดนะครับ
ผู้โพสต์ข้อความบอกต่อนะครับว่าโดนผิวหนังแล้วแสบคัน
แสดงว่าน่าจะเป็นสารเคมีในกลุ่มกรดหรือเบสครับ
ซึ่งความเป็นกรดจะเกิดปฏิกิริยากับผิวหนัง
โดยการดึงน้ำออกจากร่างกายทำให้แสบคัน
และถ้าหากมีความเข้มสูง
จะเกิดมีผิวรอยไหม้ได้
กัดนะกัด นะครับ ขัดไง

แล้วเกิดฟองเป็นก๊าซขึ้นมาเนี่ยคุณสมบัติก็คือเป็นกรดนี่แหละครับ
ทำปฏิกิริยากับหินปูนนะฮะหรือว่าแคลเซียมคาร์บอเนต

แล้วก็เกิดฟองฟู้ของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด
แล้วก็สามารถกัดกร่อนโลหะได้เป็นอย่างดีด้วย

ก็ไม่รู้เหมือนกันไงว่าจะตายเพราะมะเร็งหรือว่าจะตายเพราะว่าไอ้เจ้ายาอันนี้ถ้ากินเข้าไป

กรดที่ใช้ผสมในผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องน้ำเนี่ยนะครับ

ได้มีข้อความระบุออกมาด้วยนะครับว่า
นอกจากนั้นอาจจะผสมกับกรดฟอสฟอลิก

ใช้แต่ภายนอก

ไม่งั้นอาจจะเกิดผลต่อร่างกายตายได้
โดนมือยังแสบแล้วจะกินเข้าไปไม่

สมมุติให้มาเนี่ยเราก็อยากหายป่วยเนอะ

หรือไปถามผู้รู้นิดนึงไหม

ส่วนมากคือรักษาแล้วรักษาไม่ได้ผลจากทางอื่นไง
พอมีใครมาให้ความหวังก็เลยอะไรก็เอาอะไรแบบนี้
จริงนะอันนี้คือพอไปเล่นกับความหวังของคน
ใช่ค่ะเขาก็อยากหายแหละ

น่าจะคนเดียวกันไหม

ว่าไม่มีสารอะไรที่ทำให้หล่อลื่น

แนวห้องน้ำขาวเลยอะเมื่อกี้ ลองเอามากัดฝ้าดูไหม
ไม่ได้อย่าพูดนะเดี๋ยวเขาเอาไปแต้มนะ นี่ผมเป็นฝ้าอยู่เนี่ยไม่

หนุ่มต้องเอาหน้ายีกับพื้นนะพี่ว่า

ฉันมีความสุขในการที่เธอสองคนมาเจอกันจริง

ที่นู่นท่าแซะจังหวัดชุมพร
ที่ใกล้กับรีสอร์ทของคุณ

เขาจะไปเปิดรีสอร์ทคุณไปเลยนะ

สมเสร็จกับหมีจะเข้ามาพักกับเรา

บตากันแป๊บนึงแล้วหมีก็เดินจากไป
ตอนสามทุ่มของเมื่อวานนี้

ขตรักษาพันธ์สัตว์ป่ากรมหลวงชุมพรได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีผู้ที่พบเห็นหมีมาเดินวนเวียนอยู่หน้าบ้าน

เจ้าหน้าที่ก็เลยไปเลยก็ไปเจอนางนันทา
ข้อมูลว่าช่วงค่ำขับจักรยานยนต์
มาไปงานศพที่เพื่อนของเพื่อนบ้านที่วัดในตัวตลาดเนี่ยนะคะ
ห่างจากบ้านประมาณห้าร้อยเมตรก็นั่งพูดคุยกัน
บอกนี่เขาบอกว่ามีหมีมาเดินเปะปะอยู่แถวนี้นะ

เลี้ยวรถเข้าไปที่บ้านปรากฏว่าหน้าบ้าน อุ้ย
เนี่ยรอยเล็บหมีเจอหมีเจอหมีเนี่ยเขาบอกว่า ตะปบตะ หมีกินแมวเหรอ

บอกว่าเป็นหมีเพราะมันลุกขึ้นมายืนสองขานะคุณ

แล้วก็ด้วยความตกใจเลยจอดรถแล้ววิ่งไปเปิดประตู

ส่วนหมีนะคะที่อยู่หน้าบ้านของนางนันทานะคะ

แล้วก็เดินกลับเข้าป่าไปแบบว่าสบายชิว
ไม่ได้มีท่าทีว่าจะหวาดกลัวคนแต่อย่างใดเลย
แล้วนางนันทายืนยันว่าเป็นหมีแน่ๆเพราะเหมือนกับที่เคยเห็นในทีวีแล้วก็ สารคดี ต่างๆนะ เออเขา เห็นตาคนนี้หรือเปล่าเนี่ยเขาคิดว่าเป็นหมีหรือเปล่า ฮะผมว่าตาคนนี้ก็ไม่ได้ต่างจากหมีนะนั่นน่ะ ไม่ใช่ แต่ทำไมแมวโดนหลายตัวจังเลยอะ แมวอะ ฮะ อ้าวมัน มันคงแบบว่าถ้าไม่จริงๆถ้ามันจะทำให้ตายเลยมันก็ตายได้นะเธอว่าป่ะ มีเปล่า

เออแต่ว่านี่แสดงว่าคงอาจจะป้องกันตัวไงคุณผัดไทย
แต่เรื่องจริง คุณพรชัยเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยเขาก็เอาเจ้าหน้าที่สิบกว่าคนเลยนะฮะ
ที่เราเห็นเนี่ยนะคะมาดูแล้วมูลนิธิร่วมกับตันยูก็มาด้วยค่ะ
แบ่งเป็นสองชุดออกไปตามหาตามป่าละเมาะสวนทุเรียนสวนปามของชาวบ้าน
เพื่อความปลอดภัยไม่เจอเจอแต่รอยเจอแต่รอยที่หมีรับเล็บให้เล็บแหลม
แล้วก็บางทีมันคันก็เอาหลังถู

ก็บอกว่าหลังจากที่พบหมีสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
เกิดจากการลงพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบร่องรอย
ก็เห็นการตะปบของตีนหมีตามต้นไม้
พืชสวนของชาวบ้านต่างก็มีริ้วรอยนี้

ต้องรอผู้เชี่ยวชาญจากสถานีวิจัยสัตว์ป่าคลองแสง

เหมือนเสือสมิงที่มันแปลงร่างได้

ก็มีหมาสมิงแมวสมิง หาเจอแล้วสิ
ทำไมละคนเยอะแยะลง ที่อุดรต้นดาวเรืองร้อยยี่สิบ

เพราะว่าแผ่นดินนี้ไม่ได้มีให้คนอยู่อย่างเดียว
ยวใครก็อยู่กันได้ จริงไหม เชิญจ้ะ
เจอเขาก็ต้องเนอะอย่ากลัวไปยิง
เขานะไม่ใช่ นี่ไงกลัวว่าเขาสัญชาตญาณเดี๋ยวเขามาทำร้ายคนแล้วแบบ

นี่นี่นี่ก็ดูเหมือนเพิ่งตื่นนะ หนูอะ เมเป่าลูกดอก ใครฮะ เพิ่งโดนลูกดอกไปไง
เข้าคอ ส่งข้อความพี่ไป ส่งข้อความไป มามาของคุณอะโครงกระดูกใคร เป็นหมี หมีกับคุณนันทา ของพี่ เป็นหมีแต่ของ ใช้

จริงหรือเท็จเขาบอกว่าที่ประเทศจีน

เขาบอกว่าสำนักข่าวนะคะ

จางเจียโกนะคะ ใช่ค่ะ ในมณฑลเหอเป่ยนะคะ ทางเหนือของประเทศจีนค่ะ ค้นพบโครงกระดูกของสิ่ง มังกรนะ
มีชีวิตปริศนาอยู่ในทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง ลักษณะนะคะส่วน กะโหลกเนี่ย้ มีปากยาว นะคะแล้วก็มี เขาสองข้าง เฮ้ย โอ้โอ ไหนๆดูซิดูซิซิ เฮ้ย
ส่วนลำตัวเนี่ยนะคะยาว หกสิบ ฟุตนะคะ หรือประมาณ สิบแปด เมตร
ใช่ แล้วก็ มีขา เล็กๆสองคู่นะคะ สิบแปดเมตรยาวมากนะ
อยู่ส่วนต้นแล้วก็ส่วนกลางของลำตัว
ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าโครงกระดูกที่พบเนี่ยนะคะ
เป็นซากของมังกรในตำนานของชาวจีน
เชื่อในสิ่งที่เห็นนะคะค่ะชาวบ้าน ชาวบ้านก็ถ่ายคลิป ก็เห็นอะไรก็อย่าเชื่อเลย อะไรล่ะ อะไรเนี่ยตัดอารมณ์ผมมากเลย อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมด
ใจเย็นๆอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นนะคะชาวบ้านถ่ายคลิปไว้แล้วก็เรียกว่าแพร่กระจายไปจนทั่วอินเทอร์เน็ตนะคะทำให้เกิดกระแสถกเถียงกันนะคะในเครือข่ายออนไลน์ของจีนว่าจริงหรือเท็จนะคะ
หรือสร้างขึ้นมาซึ่งโครงกระดูกเนี่ยอาจจะปลอมหรือจริงก็ได้ก็คือยังไม่ได้พิสูจน์นะคะ
กำลังอยู่ในช่วงพิสูจน์เขาก็เลยให้ ให้เขาเรียกก็

มังกรจีนเนี่ยลักษณะจะแตกต่างจาก

จะมีลำตัวยาวไม่มีปีกแล้วก็
แล้วก็จะบินแหวกไหว้ไปในอากาศ
ก็คือจริงมันไม่มีจริงใช่ไหม

ขอดูชัดๆอีกทีได้ไหมขอดูชัดๆอีกทีได้ไหม ค่ะ ตรงหัวมันนะคะ

นี่ไงตรงหัวมันตรงหัว เอออันนั้นหัวใช่ไหม นี่นะหัวนะ

เหมือนปลาดุกตรงไหนผัดไทย

ถัดสิบแปดเมตรนี่ยาวมากกว่าเราอีก

บวชอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ